มาดูเรื่องนี้หน่อย ค่ะ ดูว่าเป็นอุทาหรณ์ก็ดีนะคะ คือความเชื่อกับคนไทยเนี่ยเป็น สิ่งที่คู่กันเป็นจริตของคน ไทยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งที่ลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็น กรณีนี้ค่ะมีคนบอกว่าเจ้าทุกข์เนี่ยบอกว่าถูกร่างทรงหลอกให้ทำพิธีล้างคุณไสย เจ้าทุกข์เนี่ยค่ะ บอกว่าครับ ครับครับ ครับ อ่าฮะ ถูกร่างทรงหลอกให้ทำพิธีล้างคุณไสยหมด เงินนับแสนบาท เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังดูคลิปนี้ ครับ โอ้หลอกยังไงฮะ
อ่าเอกสารแบบพร้อมพลั่งแน่นมากนะคะ
กับความจริงพูดหมดโกหกไม่พูดนะคะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องร่างทรงพเนจรนะคะ
กับกลโกงของมันนะฮะมีคนเข้ามา

ผู้ที่เรียกตัวเองว่าแม่ครูมาริสาศิวพัฒน์
คือใครฮะเล่าให้ฟังแล้วกันเนอะ
เขาทั้งออกมาโพสต์แล้วก็ไลฟ์สดในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าถูกร่างทรงที่เธอเรียกนิกเนม
เธอตั้งชื่อไว้เลยบอกว่าเป็นร่างทรงพเนจร
ใส่ความและพาดพิงให้รับความเสียหาย
ป้ายสีว่าเธอทำของทำคุณสัยใส่ลูกศิษย์
ประเด็นที่แม่ครูมาริสาอ้างถึงเนี่ย
ก็คือ ร่างทรงพเนจรที่มีสำนักอยู่ที่ปทุมธานี
หาประโยชน์จากความเชื่อความศรัทธาของผู้คน
ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก
บางคนสูญเงินหลักหมื่นบางคนเสียเงินเป็นหลักแสน
โดยสถานที่ที่พาไปทำพิธีก็คือสำนักสงฆ์
วัดถ้ำบ่อยาจังหวัดนครสวรรค์
ตอนนี้มีผู้เสียหายไปแล้วสี่ราย
ผู้เสียหายแล้วก็แม่ครูมาริสาผู้ถูกกล่าวหา
เดินทางไปแจ้งความที่สพยหนองเบนจังหวัดนครสวรรค์
แม่ครูมาริสาศิวพัฒน์บอกว่าเธอเป็นผู้ปฏิบัติธรรมถือศิลป์
อยู่ที่วัดเทพนิมิตรทรงธรรมหรือวัดถ้ำบ่อยาจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็เคยเรียนหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีพุทธมาก่อน
จึงนำความรู้มารักษาลูกศิษย์ที่มาปฏิบัติธรรม
โดยเธอก็บอกว่าเธอไม่เคยทำคุณสัยใส่ลูกศิษย์เลย
ที่วิธีการรักษาคือวิธีการรักษาหลักสูตรแพทย์แผนไทย
แต่ทีนี้ดันมาถูกไอ้ร่างทรงพเนจรเนี่ย
ป้ายสีบอกว่าแม่ครูมาริสาไอ้ที่เห็นรักษารักษาลูกศิษย์
คือการทำคุณสายใส่เออไม่ใช่การรักษาตามแพทย์แผนไทย เออ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ต้องมีการแจ้งความร้องทุกข์กัน
นะครับ คู่กรณีของแม่ครูมาริสาเนี่ยชื่อว่านางพานามสมมุตินะคะ
เป็นชาวปฐุมธานีที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นสำนักศัยศาสตร์
แต่มักจะเดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดเดียวกัน
แม่ครูมาริสาบอกว่ามีหนึ่งในลูกศิษย์ของแม่ครูเนี่ย
ป่วยเป็นโรคประจำตัวคือมีหัวใจสามห้อง
ถูกนางพาหลอกว่า แม่ครูมาริสาเนี่ยไปทำมนต์ดำคุณสัยใส่ ลูกศิษย์
แล้วก็ครอบครัวเลยเป็นเหตุทำให้
รักษาโรคดังกล่าวเนี่ยไม่หายแต่ก็มีวิธีแก้
หมายถึงว่านางพามาหลอกว่าแม่ครูมาริสาไปทำคุณดำใส่ลูกศิษย์
ถ้าเกิดถูกทำมนต์ดำใส่แบบนี้มันมีวิธีแก้
คือต้องปั้นเสียนผสมว่าน เดี๋ยวฉันจะแก้ให้เอง เดี๋ยวฉันจะแก้ให้เอง
นางพาซึ่งเป็นหมอร่างทรงเป็นคนดำเนินการจัดหาแล้วก็ทำพิธีให้
ทีนี้พ่อของลูกศิษย์คนนี้ก็เชื่อค่ะ
พอเชื่อเสร็จปุ๊บก็ทำตาม โดยติดต่อให้นางพา

จากนั้นนางพาก็หลอกให้พ่อของลูกศิษย์โอนเงินค่าทำเสียนมาให้
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นบาท โอ้โห
ต่อมาพ่อของลูกศิษย์ก็เริ่มคิดว่าถูกหลอกแล้ว
ตัดสินใจมาเล่าความจริงให้กับแม่ครูมาริสาฟัง
เธอก็เลยนำเรื่องราวเนี่ย มาเปิดเผยลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
พร้อมกับดำเนินการแจ้งความหมิ่นประมาทค่ะ
จนกระทั่งบุคคลนี้มาก็มีการสนทนากันว่าแม่ครัวเป็นผู้กระทำไสยศาสตร์
มนต์ดำใส่ครอบครัวเขาทั้งครอบครัว
ตอนนั้นแม่ครูก็ยังไม่ทราบจนกระทั่งในวัดมีเรื่องราวกันเกิดขึ้น
ก็เลยสนทนากับลูกพระว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลูกพระก็พูดทางน้ำตาว่า มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
คนชื่อนภาเนี่ย มากล่าวว่าว่าแม่ทำของครอบครัวผมแต่ผมเตือนพ่อแล้วพ่อไม่ฟัง
และพ่อก็ยังมาบังคับผมเนี่ยให้ถอนผม
แล้วคนบวชอะค่ะนึกออกใช่ไหมคะมันเป็นผมทรงนักเรียนเวลาถอด
ผมยาวถอนยังเจ็บเลย
นี่คือสั่งให้พระที่บวชใหม่นะคือถอนผม
และให้กล่าวว่าพุทธังถอนธรรมังถอนสังคังถอน
มันเจ็บทีแรกพระก็ไม่ทำพระก็ร้องไห้พ่อก็เกลี้ยวกราดว่า ทำต้องทำ
ที่พ่อให้ทำพ่อห่วงลูกนะลูกโดนเข้าไปแล้วลูกรู้ไหมคือเชื่อสนิทใจ
นี่ไงลูกพระแอบไปแคปถ่ายนะฮะถ่ายในที่เขาคุย ไอ ดี ไลน์กันคุยในไลน์กัน
ก็มีข้อมูลทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็มีแฟ้มเอกสารที่เขาคุยกัน ถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายเขาก็มีข้อมูลลักษณะว่า
เก๋เขาเล่นของแรง เก๋นี่คือชื่อเล่นของแม่ครูนะคะ เก๋เขาเล่นของแรง
โถนางสารนะทิศเขาเรียกพ่อของพระว่าทิศไม่น่ามาเจอบุคคลแบบนี้เลย
แต่ตั้งแต่ที่แม่ครูรู้จักครอบครัวนี้มาเราไม่มีการสอนให้ประกอบศาสนพิธีแบบนี้
เราให้ศรัทธาอย่างรู้ศรัทธาอย่างมีสติถึงตัวเราเองจะอยู่ในเรื่องของความเชื่อนะฮะ
แต่เราจะให้เขาศรัทธาอย่างมีสติไม่ต้องมามีการซื้อของเพื่อประกอบศาสนพิธี

แม่ครูเขาก็ยืนยันนะเขาก็รักษาตามหลักแพทย์แผนไทย
ลูกศิษย์ที่ป่วยและรักษาไม่ได้อย่างเช่นเป็นหัวใจสามห้องเนี่ย
ก็ต้องแจ้งลูกศิษย์ว่ารักษาแนวนี้ไม่ได้
แต่ว่าปรากฏว่านางพาเนี่ยดันมานี่
บอกว่าแม่ครูหลอกลูกศิษย์ ทำคุณสัยมนต์ดำใส่ลูกศิษย์นั่นแหละ
ถึงได้ป่วยแล้วก็เดี๋ยวฉันจะรักษาให้เอง
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะฮะไม่ถูกใจกัน
แล้วก็ แม่ครูกับนางพาก็เลยต้องฟ้องร้องกัน
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเตรียมที่จะออกหมายเรียกนางพานะคะ
เบื้องต้นเจ้าตัวอ้างว่าจะมาพบพนักงานแต่ก็ยังคงไร้วี่แววนะคะ
ขณะนี้ด้านผู้ถูกกล่าวหา อย่างแม่ครูมาริสาบอกว่า
ขณะนี้ เริ่มมีผู้ เสียหายติดต่อเข้า มาอย่างต่อเนื่อง ของ ทุก เจ้า คน
ยอดรวมความเสียหายเนี่ยหลายแสนบาทนะคะ
สรุปแล้วงานนี้แม่ครูมาริสาก็กลัวว่าวงการเนี่ย
คือจะแปดเปื้อนไปด้วยนะคะเนื่องจากนางพาเนี่ยไปกล่าวอ้างแบบนั้นเนาะ
ก็ต้องดูทั้งสองฝ่ายนะว่าจะชี้แจงกันยังไงนะฮะ